ส่วนเมื่อวานี้เขามีการประชุมกัน
ประชุมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็มีแม่ทัพภาคที่๓เป็นหัวหน้าในการประชุมด้วย
เรื่องของหมู่บ้านป่าแหว่งที่จังหวัดเชียงใหม่
บ้านพักข้าราชการของตุลาการอุทธรภาคห้าเนี่ยนะครับ
เวทีโต๊ะกลมที่ทหารจัดขึ้นในค่ายกาวีละจังหวัดเชียงใหม่
มีตัวแทนทหารตำรวจเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
แล้วก็อีกหลายฝ่ายเข้าร่วมหาทางออก
กรณีข้อพิพาทการก่อสร้างบ้านพักตุลาการสารอุทธรภาคห้า

แต่ปรากฏว่าเมื่อวานไม่มีตัวแทนจากเจ้าหน้าที่สารยุติธรรม

ก็จะมีภาคเครือข่ายแล้วก็มีแม่ทัพภาคที่๓
มีผู้ว่าเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
บรรยากาศการหาบรือก็เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายแสดงความเห็นกันอย่างเต็มที่
ซึ่งประเด็นที่โต้แย้งกันไปมาคือการอนุญาต
ใช้พื้นที่สร้างบ้านพักสารตุลาการโดยธนาบรักษ์พื้นที่เชียงใหม่
ชี้แจงนะครับว่าเป็นการพูดคุยกันระหว่างตัวแทนศาลและทหาร
จนนำไปสู่การอนุญาตนะครับ

ก็ได้สรุปสี่ข้อร้องเรียนของเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
เช่น ต้องลงพื้นที่ตรวจสอบว่าจะบรื้อบ้านพักจำนวนกี่หลังตามความเหมาะสม
ให้ผู้รับเหมายุติการก่อสร้างหรือดำเนินการให้แล้วเสร็จ
โดยให้รัฐจ่ายเงินทดแทน
หากรื้อบ้านพักรัฐต้องหาพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการก่อสร้างโครงการดังกล่าว
และหากได้ข้อยุติตามที่เครือข่ายเสนอให้สารคืนพื้นที่ป่าที่อยู่ด้านบนคืน

นี่คือข้อเรียกร้องของในส่วนของเครือข่ายที่ต้องการขอคืนผืนป่านะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ในเวทีโต๊ะกลมของการแก้ปัญหาบ้านพักข้าราชการตุลาการที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ ค่ะ
ทางด้านของแม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานในการนั่งหัวโต๊ะการประชุมการหาบรือ
เพราะว่าถือว่าเป็นตัวแทนของคอสชคือเรื่องนี้ถึงคอสชแล้วนะฮะ
ดังนั้นข้อสรุปต่างที่ทางเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าเรียกร้องเข้าไปให้แม่ทัพภาคที่สามได้ฟัง
แม่ทัพภาคที่สามก็เมื่อกี้ก็สรุปให้ฟังส่วนหนึ่งแล้ว
และบอกข้อมูลทั้งหมดที่ได้รับนั้นก็จะถูกส่งต่อให้แก่ท่านนายกรัฐมนตรีพิจารณารายละเอียดต่อไป
หลังสงกรานสิบเก้าเมษายนฟังเสียงของแม่ทัพภาคที่สามกันหน่อยฮะ
ฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนและขอร้องท่านผู้ว่าก็คือ
ตั้งกรรมการภาคประชาสังคม ภาคข้าราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสำนักอนุรักษ์ ไม่ว่าที่จะเป็นราชพัสดุ ไม่ว่าที่จะเป็นกลุ่มเครือข่ายของเราไปดูพื้นที่ โดยให้ขออนุญาต ท่านทางด้านเจ้าของที่ก่อนนะโดยมารยาทของคนไทยนะบอกเราขอเข้าไปดูโดยเปิดเผยโดยเพื่อ เพื่อให้เห็นสภาพพื้นที่จริง

ที่ของทหารสองหมื่นกว่าไร่นะคุณจะสร้างตรงไหนเอาไปเลย
ไม่มายเลยฮะอย่าไปลุกป่าก็น่าจะจบ
มีอีกตั้งสองหมื่นไร่เต็มแม่ริมแล้วคุณจะไปเอาแถวที่อื่นนะครับ
ไม่ใช่สองหมื่นไร่ตรงนี้นะยังมีอีกเป็นแสนไร่ในภาคเหนือ
ท่านยอมขับรถสักห้านาทีสิบนาทีก็หยวนแล้วครับ
ท่านจะเอาตรงตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ป่าดอยสุเทพอะครับ

คือข้อยุติตอนนี้ในฝ่ายของทหาร

มารับฟังประชาชนวันนี้เนี่ย

ที่ท่านบอกว่าถูกในเบื้องลึกยังมีกฎหมายย่อยอีกหลายอย่างที่อาจจะไม่ถูกด้วยซ้ำไป
แต่วันนี้เรามาพึ่งในเรื่องของ อำนาจทางปกครองของคณะปฏิรูปก่อน
ว่าวันนี้คณะปฏิรูปมีอำนาจเมื่อท่านสารอ้างกฎหมายอย่างเดียว
เราก็มีกฎหมายเหมือนกันก็คือกฎหมายมสี่
ที่ท่านนายกตู่เนี่ยจะดูปัญหาของชุมชนปัญหาของเมืองเชียงใหม่
ที่เป็นเมืองอนุรักษ์วัฒนธรรมเมืองท่องเที่ยวเนี่ยว่าอย่างนี้จะปล่อยไว้ได้หรือไม่นะ
ส่วนเมื่อวานนะฮะก็มีการประชุมคณะกรรมการบริหารสารยุติธรรมสารดีกา
คณะกรรมการบริหารสารยุติธรรมประชุมพิจารณาวาระพิเศษ

หลังการประชุมนะครับนายสาราวุฒิเบนจกุลเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม
ออกมาชี้แจงบอกว่าขั้นตอนต่างเกี่ยวกับการขอใช้พื้นที่
และการดำเนินโครงการดังกล่าวนั้นถูกต้องตามกฎหมาย
แต่สำนักงานสารยุติธรรมตระหนักถึงการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเสมอมา
บริเวณของการก่อสร้างก็มีความพยายามในการที่จะปลูกต้นไม้
ชดเชยอยู่ต่อเนื่องแต่ว่าโครงการมันยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
แล้วก็พูดถึงโครงการนี้บอกว่ากรณีที่กลุ่มบุคคลพยายามให้ยุติ
หรือลื้อถอนโครงการดังกล่าวนี้สำนักงานสารยุติธรรมซึ่งเป็นคู่สัญญา
อาจดำเนินการตามข้อเรียกร้องที่ปรากฏตามสื่อต่างได้
เนื่องจากหากสำนักงานสารยุติธรรมยุติโครงการจะตกเป็นฝ่ายผิดสัญญา
ต้องถูกคู่สัญญาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทำให้รัฐต้องเสียงบประมาณ
ในการชดใช้ค่าเสียหายนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ไปสำนักงานศาลยุติธรรม
จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสารยุติธรรมมีมติ
สำนักงานสารยุติธรรมรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย
เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องชอบทำและที่สำคัญคือ
ด้วยสันติวิธีนั่นเองนะครับ
พื้นที่ทั้งหมดนี้นะคะก็แบ่งเป็นสามส่วนด้วยกัน
ก็คือพื้นที่ที่ก่อสร้างตัวสารเอง
พื้นที่ที่แยกออกเป็นบ้านเป็นหลังก็คือลักษณะบ้านเดี่ยวเนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดก็คือเป็นอาคารที่พักของเจ้าหน้าที่ศาล
การก่อสร้างก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
เอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายกบอกว่า
ต้องขอรอรับฟังข้อมูลจากทุกฝ่ายก่อนนะครับ